เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมปิยบุตรแสงกนกกุล
ในฐานะผู้ชี้แจงครับขออนุญาตลุกขึ้นอภิปรายชี้แจงตอบคำถาม
ในประเด็นคำถามของเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
สมาชิกวุฒิสภาท่านคำนูนสิทธิสมาน เข้าใจว่าท่านยังอยู่ในห้องประชุมนะครับ
ก็มีความยินดีครับที่ได้ตอบคำถามที่ท่านตั้งเอาไว้
ผมเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับ
นี้ ไม่ใช่ ปฏิวัติแบบที่ท่านตั้งข้อสังเกตไว้ครับ
เพราะปฏิวัติหมายถึงต้องล้มรัฐธรรมนูลทิ้งไปทั้งฉบับ
เขียนขึ้นมาใหม่ในลักษณะที่มันไม่มีเขาร่างเขารางแบบเดิมเลย
แต่ร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้คือการปฏิรูปครับ
เราไม่ได้ไปทำลายรัฐธรรมนูลทิ้งทั้งฉบับ
เราแก้ไขรายมาตราในประเด็นที่เป็นปัญหาสืบเนื่องมาจากรัฐธรรมนูญ หกสิบ
และก็ยังคงเหลือเข้ารางแบบเดิมทั้งหมด
ประเทศไทยยังเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แบบเดิมทั้งหมด

ท่านสมาชิก ได้กรุณาตั้งข้อสังเกตว่า ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับนี้
มีเนื้อหาที่เป็นการบั่นทอนความเป็นอิสระของศาล
ท่านไล่เรียงไปทีละประเด็นประเด็นครับ

กรณีที่เราเขียนเอาไว้ว่าห้ามศาลใดๆก็ตามเนี่ยรับรองรัฐประหารเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เหตุผลอะไรอื่นใดเลยครับ
ก็เพื่อให้ศาลจะได้มีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูลนี้
ไปใช้อ้างในการวินิจฉัยในการพิพากษาคดีว่าต่อไปนี้
ถ้ามีรัฐประหารสำเร็จศาลจะไม่รับรองรัฐประหารอีกแล้ว
หลายครั้งหลายตอนครับผมมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับท่านผู้พิพากษาตุลาการ
ท่านก็บอกว่าจะให้ท่านทำอย่างไรก็ในเมื่อกฎหมายมันเขียนแบบนี้
ในเมื่อแนวคำพิพากษาสารดีกามันเป็นแบบนี้วางกันมาตั้งแต่ สองพันสี่
ว่าถ้ารัฐประหารสำเร็จแล้วเป็นรัฐาธิปัตย์ย่อมมีอำนาจขีดเขียนรัฐธรรมนูญกฎหมายได้เอง
ก็ในเมื่อนิรโทษกรรมตัวเองแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรได้
มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ตุลาการผู้พิพากษาหลายท่านบอกอยากจะตัดสินใจจะขาดว่าไม่รับรองรัฐประหาร
แต่มันไม่มีตัวบทอะไรให้อ้างอิงครับ ถ้าเราเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญแบบนี้
ต่อไปผู้พิพากษาตุลาการก็จะสามารถนำมาใช้และไม่ยอมรับรัฐประหารได้
ตรงนี้ไม่ใช่ละเมิดความเป็นอิสระของตุลาการเลยครับ ตรงกันข้ามจะทำให้ศาลสูงเด่นขึ้นไปอีกครับ
ในฐานะองค์กรที่จะ ปกป้องประชาธิปไตยและก็ร่วมกันในการต่อต้านรัฐประหาร
ประเด็นถัดมาครับเกี่ยวกับกรณีที่เราเขียนเอาไว้ว่าห้ามศาลรัฐธรรมนูญเข้าไปขัดขวางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมเรียนแบบนี้ครับเรื่องนี้อาจจะสลับซับซ้อนสักเล็กน้อยมันเป็นเรื่องของอำนาจของสองอำนาจที่เผชิญหน้ากัน
คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้อำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญ คือถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญก็ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นอำนาจทุกอย่างที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้คือรับมาจากรัฐธรรมนูญ แต่อำนาจแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยใหญ่กว่าอำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญครับ
เราเรียกกันว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ซึ่งมันมีสองระดับ ระดับแรกต้นกำเนิดคือเขียนใหม่ทั้งฉบับ กับลำดับที่สองคือเข้าไปแก้
ดังนั้นอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญย่อมใหญ่กว่าอำนาจที่รับมาจากรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
แต่ว่าเราดันไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ครับ เปิดโอกาสให้ศาลรัฐธรรมนูญได้เข้ามาตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญ
สมัย สี่สิบ ไม่เคยเขียน สมัย ห้าสิบ ก็ไม่ได้เขียน แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้ช่องเรื่องร้องเรียนเรื่องล้มล้างการปกครองเข้าไปตรวจสอบการแก้รัฐธรรมนูญแทน
พอมาฉบับนี้เลยเขียนเอาไว้ให้ชัด ตรงนี้มันกระทบต่อเรื่องการถ่วงดุลอำนาจกันระหว่างสองอำนาจสองชนิด ระหว่างอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ กับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่รับจากรัฐธรรมนูญ
มาอีกทีหนึ่ง ผมยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้ารัฐสภาแห่งนี้อยากจะแก้รัฐธรรมนูญยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญล่ะครับ ให้กลับไปใช้ก่อนปี สี่สิบ ประเทศไทยไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้
เกิดมีสสสวร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรครับ
นี่คือตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับดังนั้นตรงนี้คือจัดการเรื่องการสมดุลอำนาจกันระหว่างรัฐสภานะครับ
แล้วก็อำนาจการแก้รัฐธรรมนูญอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญกับอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่มีได้เพราะรัฐธรรมนูญให้มา
ประการถัดไปครับเรื่องของการถอดถอนที่ ท่านสมาชิกหลายท่านกังวลใจ
จนราวกับว่าถ้าหากมีการถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้พิพากษาและองค์กรอิสระต่างๆแล้ว
กระทบกระเทือนต่อความเป็นอิสระของศาลและองค์กรอิสระ
ผมเรียนอย่างนี้ครับ รูปแบบการถอดถอนที่ผมยกร่างขึ้นมาเนี่ย
ผมไม่ได้เอามาจากที่ไหนเลยครับผมคิดมาจากรัฐธรรมนูญสี่สิบของเราเนี่ยแหละ
รัฐธรรมนูญ สี่สิบ เอาเรื่องกระบวนการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งมาใช้ตั้งแต่มาตรา สามร้อย
และบุคคลที่จะถูกถอดถอนได้ก็มีพวกประธานศาลมีพวกองค์กรอิสระอยู่ด้วย
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาให้สสหนึ่งในสี่หรือประชาชน ห้าหมื่น คนเข้าชื่อกัน
แล้วก็เริ่มมาที่ปปชครับปปชจะไต่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะส่งมาให้วุฒิสภาถอดถอน
โดยใช้มติถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมติตอนนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญสี่สิบใช้ถึงสามในห้า
เมื่อกี้ค้นมาเรียบร้อยแล้วสวจะถอดได้ต้องใช้สามในห้า
ดังนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมาจากที่อื่นใดเลยครับอันนี้เอามาจากรัฐธรรมนูญสี่สิบครับ
และรัฐธรรมนูญหกสิบมันเลิกตรงนี้ไป
เมื่อกี้มีท่านผู้อภิปรายท่านหนึ่งบอกว่าก็ที่เลิกไปก็เพราะว่าสวมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง

ก็เช่นเดียวกันครับร่างฉบับนี้ก็เลยยกเลิกสวไปแล้วมีแต่สสสสมาจากการเลือกตั้งไงครับ

ดังนั้นกลไกต่างๆไม่ได้ต่างอะไรกับรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
เพียงเปลี่ยนนิดเดียวว่าคนถอดถอนเปลี่ยนจากสวมาเป็นสส.
เพราะร่างของเรานั้นจะไม่มีวุฒิสภาแล้ว
เช่นเดียวกันครับท่านตั้งคำถามเอาไว้ว่า
การที่ให้สสสามารถมาโอเวอร์รูถ้าหากองค์คณะถอดถอน
หรือสารดีกาแผนกคดีอาญาดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ถ้ายกคำร้องขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไมถึงให้สสกลับมาโอเวอร์รูได้อีกทีหนึ่ง
อย่างนี้เป็นการแทรกแซงคำพิพากษาหรือไม่

การกระทำที่เป็นการถอดถอนเนี่ยไม่ใช่การใช้อำนาจตุลาการครับ
การใช้อำนาจตุลาการคือการวินิจฉัยชี้ขาดคดี

มันจะต้องมีโจทย์มีจำเลยมีผู้ร้องผู้ถูกร้องกันอยู่ในศาล
นี่ไม่ใช่การใช้อำนาจทางตุลาการครับ
ถอดถอนเราหยิบยืมมาจากสหรัฐอเมริกา

องค์กรตุลาการบางส่วนเข้ามาผสมกับองค์กรทางการเมือง
แล้วมาถอดถอนคนออกจากตำแหน่ง
ส่วนจะโดนคดีอาญาคดีอะไรหรือไม่

ดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของการเข้าไปทบทวนใหม่

ผมก็เอามาโดยล้อมาจากรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นั่นแหละ
คือตอนนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ให้ปปชเริ่มก่อนครับ

เพื่อให้ศาลได้เข้ามามีบทบาทตรงนี้มากขึ้นเนี่ย
องค์คณะถอดถอนบรรดาองค์กรอิสระเนี่ย
ก็ให้ศาลดีกามาเป็นคนพิจารณา
ก่อนเสร็จแล้ว หากจะยกคำร้องก็ให้สสมาลงมติอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้
เป็นส่วนที่เห็นแตกต่างกันนะครับในประการถัดไปครับ เรื่องของการ
ควบคุมครับ ท่านตั้งข้อสังเกตว่าจะมีความพยายามในการเข้าไปควบคุมงบ
ประมาณควบคุมคนควบคุมคำพิพากษา เรื่องการควบคุมงบประมาณครับท่านบอก
ว่า หลายสมาชิกอาจจะไม่เห็นเหมือนกับเขียนแล้วซ่อนเอาไว้อยู่นะครับจริงครับ
จริงอย่างที่ท่านพูดมาครับก็คือว่าเราตัดตรงนี้ออกไปจริงๆ
รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ และรัฐธรรมนูญ หกสิบ เขียนเอาไว้ว่าให้ ศาลและองค์
อิสระเนี่ยมีโอกาสในการแปรยติมีโอกาสของงบประมาณเข้ามาได้นะครับ
และเป็นหน้าที่ของสภาที่จะต้องจัดสรรงบประมาณเหล่านี้ให้พอเพียงเพื่อ
ประกันความเป็นกลางและความเป็นอิสระ เห็นท่านพูดเรื่องการแบ่งแยกอำนาจ
หลายครั้งหลายหนว่าสสไปแทรกแซงองค์กรตุลาการองค์กรอิสระ เขียนแบบที่
แบบหกศูนย์แบบห้าศูนย์ก็เช่นเดียวกันครับ ให้องค์กรตุลาการเข้ามาแทรกแซง
นิติบัญญัติและบริหารครับ แทรกแซงตรงไหนครับ
เรื่องการอนุมัติงบประมาณการเสนองบประมาณการพิจารณางบประมาณเป็นเรื่องของสภาครับ
การบริหารการใช้งบประมาณเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารครับการตั้งงบประมาณการให้ความเห็นชอบงบประมาณ
เป็นเรื่องของสสสวครับ ไม่ใช่เรื่องอะไรของศาลเลย
เราเอาความคิดนี้เข้ามาตอนรัฐธรรมนูญ ห้าสิบ และก็มาใช้ตอน หกสิบ
ทีแบบนี้เราไม่บอกบ้างหรือครับว่าศาลและองค์กรอิสระเข้ามายุ่งงานของนิติบัญญัติทำไม
ที่แบบนี้เราไม่บอกบ้างล่ะครับว่า ว่าศาลและองค์กรอิสระเข้ามายุ่งกับการจัดการงบประมาณต่างๆ
บริหารงบประมาณของฝ่ายบริหารทำไม
เช่นเดียวกันครับมันเกิดความไม่เป็นธรรมระหว่างหน่วยงานครับ
ทุกหน่วยงานในประเทศนี้ที่รับงบประมาณแผ่นดินไปใช้จ่ายเราเรียกกันว่าหน่วยรับงบประมาณ
โดยรับงบประมาณทุกองค์กรไม่มีองค์กรไหนมีอภิษฎเหมือนกับศาลและองค์กรอิสระ
ทุกองค์กรถ้าถูกตัดก็ต้องยอมถูกตัดครับ
แต่ทำไมกรณีศาลและองค์กรอิสระถึงได้รับข้อยกเว้นนี้
ไม่ใช่เข้าไปควบคุมงบประมาณเลยนะครับแล้วเท่าที่ผ่านมา
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเวลาศาลเสนออะไรมาองค์กรอิสระเสนออะไรมา
ผมก็ไม่เห็นสสสวเขาจะไปตัดไปแตะไปต้องอะไรเท่าไหร่

สสโดยทั่วไปมาจากการเลือกตั้ง

เพราะคดีหลายเรื่องของเขาต้องไปขึ้นศาล
ใครจะมาริอาจตัดงบประมาณศาลล่ะครับ

อย่าเพิ่มอภิษฎให้กับหน่วยรับงบประมาณ

แล้วถ้าทำแบบนี้เราจะไม่เรียกว่าแทรกแซง
นิติบัญญัติและแทรกแซงบริหารหรือครับ

เรื่องของการเข้าไปมีโอกาสควบคุมคน

ผมยืนยันครับว่านี่คือหลักการ

และแบ่งให้ชัดเจนครับว่า

และองค์กรอิสระได้อีกต่อไป

และผู้พิพากษาตุลาการอีกสาม
ท่านอาจจะแคลงคลางใจครับว่ามันสี่

ก็เวลาสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยคดี

ท่านกำลังสู้กับอำนาจนิติบัญญัติใช่ไหม

พระราชบัญญัติที่ออกกันมาใช่ไหม
ดังนั้นท่านต้องหาความชอบทำที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกันครับ

ลองไปสำรวจสารรัฐธรรมนูลทั่วโลกที่มีอยู่ตอนนี้

ว่าไม่ให้สอสอเข้าไปแต่งตั้งตุลาการสารมนูล

ให้สสเข้าไปแต่งตั้งตุลาการสารมนูล

นั่นให้ประธานาธิบดีคนเดียวเลยครับ

เลือกผู้พิพากษาสารดีกาหมดเลย นะฮะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากตรงนี้

ให้มีผู้พิพากษาอาชีพเข้ามานั่งด้วย
ไม่ใช่ว่าฝ่ายการเมืองจะยึดไปทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าตรงเนี้ย
ธิปไตยเชื่อมโยงกลับไปที่สภาผู้แทนรัษฎรด้วย
อีกนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับกรณี เข้ามาแทรกแซงต่างๆ
ผมยืนยันครับเวลาเราพูดว่าสภาเข้าไปแทรกแซงศาล
แทรกแซงองค์กรอิสระ แทรกแซงอำนาจตุลาการบ้างล่ะ
อำนาจตุลาการ กระทำการผ่านการกระทำอะไรบ้างครับ
หนึ่งคือคำพิพากษาคำวินิจฉัยหรือคำสั่งของศาล
นั่นคือการใช้อำนาจตุลาการ
ถ้าเราบอกว่าข้อเสนอของเรานั้นเข้าไปแทรกแซงอำนาจตุลาการ
ผมอ่านทั้งหมดไม่มีตรงไหนบอกเลยครับ
ว่าจะเข้าไปสั่งสารให้ตัดสินคดีได้ไม่มีเลย
ผมบอกเลยครับว่าอ่านทั้งหมดแล้วไม่มีตรงไหนบอกเลยครับ
ว่าจะให้สสสวเอ่อสสทันโทษเพราะเราจะเลือกสวว่าจะให้สสมีมติกลับคำพิพากษาได้ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีแม้แต่น้อยเลยไม่มีตรงไหนบอกเลยครับว่า
สส นะครับจะเรียกผู้พิพากษามาแล้วมาสั่งการบอก
ต้องกลับไปแก้คำพิพากษาเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยครับ
เรามีแต่เพียงเอาคำพิพากษาต่างเข้ามาศึกษา

เรามีแต่เพียงส่งคนเข้าไปแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ
เข้าไปนั่งอยู่ในกรรมการบริหารงานบุคคล
ไม่มีวันแทรกแซงความเป็นอิสระได้อย่างแน่นอน

ผมฟังเพื่อนสมาชิกหลายท่านอภิปรายทำราวกับว่า

ประเทศนี้จะไม่มีระบบตรวจสอบนักการเมือง

รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ตรวจสอบ
นักการเมืองติดอันดับต้นๆของโลกครับ
เป็นรัฐธรรมนูลที่ล้อมคอกนักการเมืองเอาไว้จนกระดิกกระเดี้ยวไปไหนแทบจะไม่ได้เลย

คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ยังทำหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง
ยังมีอำนาจหน้าที่ในการออกใบเหลืองใบแดงเหมือนเดิม

คณะกรรมการปปชก็ยังมีอำนาจในการตรวจสอบการทุจริต

มีอำนาจตรวจสอบเรื่องกรณีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆเหมือนเดิม
แล้วก็ส่งไปที่สารดีกาของแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งเหมือนเดิมทุกประการ

คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็ยังมีอำนาจในการตรวจเงินแผ่นดินเหมือนเดิมทุกประการ
ไม่ได้ไปยุ่งไปลดทอนอำนาจอะไรเลยครับ
ถ้าร่างนี้ผ่านจริงศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีอำนาจตรวจสอบพระราชบัญญัติไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญ
ศาลรัฐธรรมนูลก็ยังมีอำนาจยุบพรรคอยู่ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังมีอำนาจวินิจฉัยคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามสสนักการเมืองอีกจำนวนมาก
ดังนั้นที่ท่านถามว่าอ้าวถ้าผ่านขึ้นมาแล้วใครจะใครจะ ตรวจสอบสสล่ะ
คำตอบคือสสโดนตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญหกสิบเต็มไปหมดอยู่แล้วครับ

เพียงแค่สร้างระบบดุลยอำนาจว่าอย่างน้อยที่สุดคุณมาเกาะมาเกี่ยวกับสภาผู้แทนราษฎรสักหน่อยได้ไหม
ฉะนั้นเราจะเราจะกลับไปสู่ปัญหาที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกว่า
เราให้องค์กรเหล่านี้มาตรวจสอบแล้วใครล่ะครับจะเป็นคนตรวจสอบคนตรวจสอบอีกที
เรารู้ได้อย่างไรครับว่าเขาจะใช้อำนาจโดยชอบได้เสมอนะครับ
นี่คือประเด็นที่จะชี้แจงสุดท้ายนะครับ
ผมเรียนว่าจริงก็ลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันนะครับ
ผมก็เรียนหนังสือนะครับอ่านหนังสือของท่านศาสตราจารย์
ท่านประธานครับ ท่านกิติศักดิ์มีอะไรเชิญนะครับ

ครับว่า สภาแห่งนี้กำลังได้รับการ ชี้แจง

นูลโดยอ้างจากประเทศนู้นนี่นั้น แต่ว่า ท่านประธานต้องวินิจฉัยนะครับ
ผู้อภิปรายเนี่ย ถูกตัดสิทธิ์การเมืองสิบปี
สามารถมาร่างรัฐมนูลได้หรือไม่ครับท่านประธานครับ
ก็วินิจฉัยว่าไม่มีอะไรผิดข้อบังคับครับ
เชิญต่อเลยครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขออนุญาตไม่ชี้แจงนะครับว่าสิ่งที่สิทธิ์ที่ผมโดนตัดมีอะไรบ้าง
ท่านไปเปิดรัฐมนูลที่ท่านชื่นชอบนักท่านก็คงจะรู้ครับ
ขออนุญาตต่อนะครับ ผมกำลังไปถึงอยู่ตรงนี้ครับว่า
ท่านสวคำนูณสิทธิสมานขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับอาจารย์ท่านก็คนเดียวกับ
ผมก็เคยร่ำเรียนมาแล้วอ่านหนังสือมาของท่านเหมือนกัน
จริงผมรู้จักงานของอาจารย์อมรก็จากคอลัมน์ของท่านคำนูนนี่แหละ
ที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการ
ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในประเทศเพียงแต่ว่าปัญหาในช่วงเวลาปีสามสี่
จนไปถึง สามแปด สามเก้า จะถึง สี่สิบ เนี่ย ประเทศไทยเรามีปัญหาคือที่ เรามี
รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ ดังนั้นความคิดของท่านจามอนก็คือเรื่อง
ต้องตรวจสอบอย่างเข้มข้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่หลักใหญ่ใจความอยู่ตรง
ว่าเรามองรัฐธรรมนูลเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของประเทศครับ
ณวันนี้เราผ่านรัฐมนูลสี่สิบมาจนถึงตอนนี้ยี่สิบสี่ปีแล้ว
เราก็เล็งเห็นแล้วว่ามันมีปัญหาที่เพิ่มไปมากกว่าเดิม ในช่วง ยี่สิบ
สี่ปีก่อนช่วงเกือบสามสิบปีก่อนมันคือปัญหาเรื่องของรัฐบาลไม่มี
เสถียรภาพปัญหาเรื่องระบบการตรวจสอบไม่ทำงาน แต่ตอนนี้โจทย์มัน
เป็นอีกโจทย์หนึ่งแล้วครับมันเป็นอีกโจทย์ที่องค์กรตรวจสอบถูกฝักฝ่าย
ทางการเมืองต่างต่างเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือ มันเป็นเรื่องของการที่
รัฐบาลสามารถล้มได้ทุกเมื่อเชื่อคราวเมื่อเจอองค์กรตรวจสอบแบบที่เป็น
อยู่แบบนี้ มันเป็นปัญหาเรื่องอำนาจที่สะท้อนผ่านผู้แทนราษฎรที่ผ่าน
จากการเลือกตั้งอำนาจในทางความเป็นจริงเขาเหลือน้อยลงทุกทีทุกที
ดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาครับว่าทำไมผมถึงต้องมานั่งออกแบบยกร่าง
รัฐธรรมนูลแบบนี้ขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง
ครับ ท่านบอกว่า ตอนนี้มันแค่แขนซ้ายบาดเจ็บทำไมเราต้องตัดหัว
เลย ผมยืนยันครับนี่ไม่ใช่การตัดหัวครับเราเห็นว่าแขนซ้ายบาดเจ็บ
เรากำลังจะเอาแขนขวาเข้าไปรักษาแขนซ้าย ไปสมานบาดแผลให้แขน
ซ้ายกลับมาเป็นแขนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบได้อย่างเป็นกลางตรวจสอบ
อย่างเป็นอิสระไม่ตกเป็นเครื่องมือของฝักฝ่ายทางการเมืองใด
ฝ่ายการเมืองหนึ่ง สุดท้ายครับท่านบอกว่าร่างฉบับนี้มีลักษณะที่
เป็นหนึ่งรวมศูนย์สองบั่นทอนสี่ควบคุม ผมก็คิดว่าตัวรัฐธรรมนูญ
หกสิบ นี้ ก็หนึ่งรวมศูนย์เช่นเดียวกันครับ หนึ่งรวมศูนย์ อำนาจให้กับ
องค์กรที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อำนาจที่สืบทอดมาจากคณะ
รัฐประหาร สองบั่นทอนครับบั่นทอนอำนาจสภาผู้แทนราษฎร และบั่นทอน
ประชาธิปไตย สี่ควบคุมครับ ควบคุมสสจนแทบกระดิกกระเดี้ยวทำ
อะไรไม่ได้เลยครับ ควบคุมประชาชนครับการตัดสินใจใดๆของประชาชน
ไม่เป็นไปตามนั้นจริงครับคุณเลือกตั้งเข้ามาให้เป็นที่หนึ่งยังไง
ก็ตามคุณก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะคุณเจอสวสองร้อยห้าสิบคนมี
นาจเลือกนายกรัฐมนตรี ควบคุมอันที่สามครับควบคุมการตั้ง
รัฐบาลครับพอมีสวแบบนี้ตั้งรัฐบาลเนี่ยพรรคที่เขาได้อันดับ
หนึ่งเขาก็ตั้งไม่ได้ครับ พรรคลำดับอื่นๆก็จะไปร่วมกับพรรคที่
ได้อันดับสองแทนเหมือนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน และสุดท้ายควบคุม
ประเทศครับผ่านปฏิรูปประเทศผ่านแผนยุทธศาสตร์ เช่นเดียวกันครับ
ผมปฏิเสธในสิ่งที่ท่านตั้งข้อสังเกตไว้ว่าร่างนี้จะมา
รวมศูนย์จะมาบั่นทอนควบคุมตรงกันข้ามเรากำลังเข้าไปแก้
ปัญหาเรื่องการรวมศูนย์อำนาจไว้กับองค์กรที่ไม่ได้มาจากการ
เลือกตั้งเรากำลังเข้าไปแก้ปัญหาการบั่นทอนอำนาจของสภา
ผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งเรากำลังเข้าไปแก้ปัญหาการ
ควบคุมกลไกต่างๆจนมันไม่สะท้อนกับเจตจำนงของประชาชน
ผมปิดท้ายการอภิปรายชี้แจงรอบนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ครับขอบคุณ